ภายหลังนางสาวปรินาไกรคุปสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ
ทำหนังสือถึงอธิบดีกรมป่าไม้
และเลขาธิการสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม
เพื่อชี้แจงว่าได้ครอบครองที่ดินบริเวณที่เป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้นานนับสิบปี
ไม่เคยมีเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานราชการใดเข้าตรวจสอบ

จึงขอให้มีการตรวจสอบแนวเขตป่าสงวนแห่งชาติและเขตปฏิรูปที่ดินโดยละเอียดรอบคอบก่อน
เพราะยังมีประชาชนครอบครองที่ดินบริเวณนี้อยู่ด้วย
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่พูดคุยกับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ละแวกใกล้เคียงกับที่ดินเขาสนฟาร์ม
ชาวบ้านส่วนใหญ่ยืนยันว่าทุกคนถือครองที่ดินถูกต้องตามกฎหมาย
มีเอกสารครอบครองแบบสปกชัดเจนและทำการเกษตรมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
ขณะที่ผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้จังหวัดราชบุรีแสดงความเห็นถึงข้อความในจดหมายของนางสาวปรินาถึงอธิบดีกรมป่าไม้
ว่าเป็นเหมือนการยอมรับว่ามีการบุกรุกพื้นที่ป่าจริง
โดยจากการตรวจสอบก่อนจะแจ้งความดำเนินคดี
จะต้องยึดโยงภาพถ่ายทางอากาศตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันด้วย
ซึ่งสามารถยืนยันได้ชัดเจนว่าพื้นที่บริเวณนั้นเป็นพื้นที่ป่ามาก่อน เป็นการสารภาพนะว่า ว่าตัวเองบุกรุกครอบครอง
เพื่อขอข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ การจดทะเบียนที่ตั้งฟาร์ม
ผู้สื่อข่าวยังได้พยายามติดต่อนายทวีไกรคุบบิดาของนางสาวปารีนา
โดยนายทวียอมรับว่าครอบครองที่ดินแค่เจ็ดร้อยไร่ไม่ใช่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่
ตามที่บุตรสาวแจ้งต่อปปชซึ่งอาจเป็นความเข้าใจผิดของบุตรสาว
เพราะตอนที่ได้รับที่ดินยังอยู่ต่างประเทศ
และในเร็วนี้เตรียมแถลงชี้แจงในทุกประเด็น
ขอร้องอย่าใช้เรื่องนี้มาโจมตีทางการเมือง
เพราะตั้งแต่ครอบครองที่ดินผืนนี้ก็มีลักษณะเป็นพื้นที่ทางการเกษตรอยู่แล้ว

ใช่ไหมครับจริงๆคือไม่ถึง ใช่ไหม มันมีประมาณเท่าไหร่ครับ ไม่ ถึง ผมว่าประมาณเจ็ดร้อยไร่นะเจ็ด ร้อยแปด ไม่เกินแปดร้อยไร่ ต่างกัน ต่าง ต่างกันพันหนึ่งเลยนะครับคุณพ่อ เออเฮ้ย นั่นแหละผมบอกเขาไม่รู้เรื่องไง ให้เขาอยู่เฉยๆดีกว่า อ๋อ จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับที่อ้างอิงจากป่าไม้จังหวัดราชบุรีครับ
จะเห็นได้ว่าภาพที่แสดงจากภาพถ่ายทางดาวเทียมครับ
พื้นที่บริเวณนี้ครับจะเป็นพื้นที่ของสปกรครับ
แต่ทางด้านซ้ายมือของผมถัดเข้าไปทางด้านในครับ
คือพื้นที่ที่จะมีส่วนหนึ่งครับประมาณสี่สิบหกไร่ครับ
ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นยืนยันชัดเจนครับว่าเป็นพื้นที่ของป่าสงวนแห่งชาติครับ
ส่วนหลักฐานภาพถ่ายทางอากาศระบุพื้นที่บริเวณดังกล่าว

ในขณะนั้นยังปกคลุมไปด้วยต้นไม้อย่างเห็นได้ชัด

ที่เริ่มมีการเข้ามาปลูกโรงเรือนที่ใช้สำหรับเลี้ยงไก่

โรงเรือนสำหรับเลี้ยงไก่เพิ่มขึ้นมาอีก
และพื้นที่สีเขียวเริ่มหายไป
ปัจจุบันจึงปรากฏเป็นพื้นที่ที่เป็นฟาร์มไก่อย่างเห็นได้ชัด
และพื้นที่ สี่สิบหก ไร่ก็ไม่เคยได้รับการจัดสรร
อยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตร
และเป็นพื้นที่ที่กรมป่าไม้ระบุว่าบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติ
ขณะที่การประชุมสอสอของพรรคพลังประชารัฐในวันนี้
นางสาวปรินาไม่ได้เดินทางเข้าประชุมด้วย
ซึ่งผู้เป็นบิดาอ้างว่าบุตรสาวก็ไม่ได้อยู่ในบ้านพักที่จังหวัดราชบุรีเช่นกัน
สุทธิเกียรติเกษมฮิรัญโยดมถ่ายภาพ
ครินกมุโยธินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน